เชื่อว่าเหตุการณ์นี้หลายครอบครัวเคยเจอค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสามีขี้เมาอาละวาด หรือจะเป็นภรรยาขี้เมาแล้วบ่นด่าหรือจะเมากันทั้งคู่แล้วตีกันแต่ ว่าเรื่องนี้มันต้องมีทางออกที่ดีกว่า การทำร้ายร่างกายนะคะ ครับ อ่าฮะครับ โอ้โหครับอืม
ปูดบวมเลยนี่ค่ะแต่นี่ภรรยายังเมาอยู่นะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปสงบสติ อารมณ์ มาค่ะ อยู่ที่ โรง พัก นะเออที่ห้องพักขออภัย แล้วโดนอะไรไปเนี่ยจำได้ไหม โดนอะไรไปตบเลยเหรอมันตบ ป้านึงไง
นี่คือพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้

ผู้สื่อข่าวเราตามไปคุยกับทั้งสองคนนะ
เราได้คุยกับทั้งสามีทั้งภรรยานะฟังก่อนนะเขามีสาเหตุกัน
ห้องเช่าเนี่ยอยู่ในซอยรัตนราชนะคะได้เจอกับฝ่ายภรรยานี่คือคุณรัตนา
ขนาดโดนตบมาเล่นนั่งกินเหล้าอยู่เลยนะ อะเนี่ย ครับ

ทะเลาะกับสามีเพราะดื่มเหล้าใช่ไหม
โอ้โหนี่มาเป็นกั๊กเลยคุณ

เออใช่ไหม กรึ๊บอะกรึ๊บอะ

ป้าก็เพิ่งทะเลาะกับสามีเพราะกินเหล้านะ
ป้าบอกมันเจ็บอะ

ป้าบอกว่าป้าเครียดอะลูก
สามีป้าที่อยู่กินกันมานานสามสิบปี

เป็นคนที่อยู่ห้องเช่าเดียวกันเนี่ย
ก่อนหน้านี้ป้าไม่เคยระแคะระคายเลยนะ
จนเดือนที่แล้วป้าจับได้ลูก
จับได้ว่าสามีมันไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนี้
ก็เลยเค้นถามจนทะเลาะกันเรื่อยมา
กระทั่งเมื่อวานเนี่ยกินเหล้าเข้าไป

เอาจริงนะเจ็บตัวไม่เท่าไหร่หรอก

ป้าเจ็บใจกอดร้องไห้เลย
ป้าปล่อยโฮกับนักข่าวของเราเลยคุณ

ที่มันไปนอกใจไปมีอะไรกับคนอื่น

ผมว่าป้าคือไม่มีคนระบาย

ป้าแกร้องไห้ไม่หยุดเลย

เมื่อเช้าเข้ามาเก็บข้าวของย้ายออกไปแล้วค่ะ

แล้ว ทำผม ทำมาร์กหน้าดี แกงอะไรทุกอย่างแม่ทำให้กินหมด

มันอยู่กลางคืนอะอีผู้หญิงอะ
แล้วตอนนี้สภาพจิตใจแม่เป็นไงบ้าง แย่

อยู่กินกันมาเท่าไหร่แล้วคะแม่ สามสิบห้า

ลูกก็ให้กลับสิ้นเดือนเนี่ยลูกจะมารับ
พ่อก็ปล่อยไป
เขาก็บอกว่าแล้วแต่ เมื่อวาน
ไอ้เนี่ยเมื่อตอนเช้าเนี่ยเนี่ยมันก็เอาเก็บของมาอยู่เนี่ยห้องเนี่ย

เก็บของออกไปแล้วแต่ไปเปิดห้องเช่าข้างด้วยกันอยู่
ต้องคุยก็ต้องคุยทั้งสองฝั่งถูกไหม

ไปคุยกับสามีสามีก็เล่าบอก
เออก็อยู่กินกับรัตนามาก็หลายสิบปีแล้วแหละ

ก็ทนไม่ไหวอะมันหาเรื่องตลอดเลยพูดแต่เรื่องเดิม
ใช้คำหยาบคายด้วยก็เลยตบไปที่หน้า

ก็ต้องหาเรื่องทะเลาะกันเหมือนเดิมอีก

ก็ลุงไปนอกใจป้าจริงหรือเปล่าอะป้าบอกว่าป้าเขาโกรธที่ลุงไปนอกใจ
อยู่กินกันมาตั้งสิบกว่าปีเอ้ยตั้งสามสิบกว่าปีมีลูกตั้งสองคนอะ
ลุงบอกโอ๊ยนอกจงนอกใจอะไรไม่จริงเลยเมียมันคิดมากเอง
ผู้สื่อข่าวบอกอ่าถ้างั้นจะปรับความเข้าใจแล้วกลับไปอยู่ด้วยกันได้ไหม
พ่อบอกไม่ไม่เอาแล้วถ้าเมียยังเมาเหล้าแล้ว

ไม่ได้นอกใจไม่ได้อะไรอย่างนี้กันใช่ไหมคุณลุง?
แล้วเมื่อวานคุณลุงแบบใส่ไปป๊าบแรงไหมคะคุณลุงหนูขออนุญาตถาม

เมื่อวานคุณลุงต่อยไปป๊าบหนึ่งแรงไหมคะคุณลุงเมื่อวานอะ
ก็ไม่เท่าไหร่เพียงแต่บอกให้เขาหยุด ค่ะ อืม เขาก็ไม่หยุด ก็เพียงแต่เออก็ ปวดหัวเขาแล้ว

Ngáo luôn.
ลุงรู้
คุยกับลุงคุยกับป้าไปคุยกับเจ้าของห้องเช่าหน่อย

เนี่ยมาเดี๋ยวป้าขอคุยหน่อยตายเอ้ย

ห้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่อีก
เพราะป้าก็เพิ่งกินมาไม่รู้กี่เป๊กนะเมื่อกี้เนี่ย
ป้าก็บอกโอ๊ยลูกตายเอ้ยขอกอดอีกทีได้ไหม
นี่คุณคุณตายนักข่าวของเราทำยังไงดีนะ

แต่ว่าลูกสาวแกบอกแล้วไงให้ย้ายกลับไปอยู่กับลูก
ถ้าพ่อเป็นแบบนี้แม่ก็กลับมาอยู่กับหนู

เขาบอกว่าจริงผัวเมียคู่นี้ก็มาเช่าห้องพักอยู่หลายปีแล้วแหละ
ไม่เคยคือถามว่าทะเลาะกันก็มีแหละ
เหล้าก็ทะเลาะกันภาษาผัวเมียเนาะประปราย
แต่ไม่เคยหนักถึงขั้นลงไม้ลงมือค่ะ
ที่หนักจริงคือเมื่อเดือนก่อนเห็นทะเลาะกันบ่อยกว่าปกติ
เมาเหล้าเสียงดังจนเพื่อนที่พักอยู่ข้างห้องก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ต้องไปแจ้งเจ้าของหอให้เรียกมาตักเตือนนะคะ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลย
คุณตายก็ถามนะแล้วเรื่องที่เขาว่านอกใจกัน
กับผู้หญิงที่อยู่ห้องเช่าเดียวกันอะไรอย่างนี้พอจะรู้บ้างไหม

ให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเป็นเรื่องของสามีภรรยา
แต่เอาจริงนะก็อยากให้ปรับความเข้าใจกัน
ถ้าไม่ไหวจริงและจะทะเลาะกันทุกวันแบบนี้
ก็อาจจะต้องห่างกันสักพักหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คุณผู้ชมช่วยหาทางหน่อยคุณป้าคุณลุงเขาจะดีกันได้ยังไง
นะฮะส่งข้อความเข้ามาในเฟซหน่อยนะฮะ